สำหรับเรื่องของการโกงค่าตั๋วแล้วก็ค่าทัวร์ค่าเที่ยว
แล้วก็ผู้เสียหายอื่นอีกนับร้อยชีวิต
คือเสียหายนับสี่แสนบาทเลย

เขาแจ้งความนะคะให้ดำเนินคดีกับคู่กรณีในข้อหาช่อโกง
พร้อมกับเปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยว่าไม่ขอเชื่อใจใครอีกแล้วค่ะ

ก็ไปอเมริกาแล้วก็ไปอังกฤษ
รวมกันแล้วตอนนี้นะครับที่จ่ายไปก็
ถ้าตัวเลขกลมๆเลยนะครับก็สาม สามแสน
เกิดจากการที่เราไว้ใจเพื่อนร่วมงานแหละ

แต่น้องของเราก็ไปเชื่อใจกับเพื่อนของเขา

เพื่อส่งข้อความที่เขาประชาสัมพันธ์ผ่านมาทางไลน์ให้
ให้เราได้เห็นว่าอ๋อมีโปรโมชั่นอะไรอยู่บ้าง

ก็แอบเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน

คนข้างตัวพี่แม่เหรอก็คุยกันบ้างแล้ว

ก็คงต้องให้น้องแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่เหมือนกันนะครับ

มันเป็นการเชื่อใจเพื่อนต่อเพื่อน

เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ

คนที่ไว้ใจ สุดท้ายร้ายที่สุด

ใครจะไปคิดว่าคนที่ใกล้ตัวขนาดนี้

แล้วก็มาโกงค่าเที่ยวค่าทัวร์ค่าตัวเครื่อง

ก็คือรวมแล้วเนี่ยสามร้อยคน

โอ้โหโหดจริงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะ

ข้อหาช่อโกงแน่นอนเลยล่ะ